เหตุการณ์นี้กันหน่อย ผู้ชายคนนี้อายุ สามสิบเก้า โดนผัวเก่าของเมีย
เอามีดมาฟันจนแผลเวอะเลือดอาบเลยครับเย็บไปหลายเข็ม
แล้วคนก่อเหตุเนี่ยหลบหนีไปด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ทาวน์ฮาวส์แห่งหนึ่งซอยสุวินทวงศ์สามสิบ
เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครเห็นคราบเลือดบนพื้นไหมฮะ
คือเลือดกระจายเลยอะ เลือดของคนเจ็บครับ
ช่วงประมาณห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาครับคนเจ็บชื่อว่านายไพโรธอายุ
คนนี้ฮะเลือดเต็มหลังเลยนะถูกมีดฟันเข้าที่หัวและตามเนื้อตามตัว

วันนี้พี่กั้งพัชรวรินทร์นักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
ปรากฏว่าไปเจอคนเจ็บแล้วไปคุยและนี่คือมีดที่คนก่อเหตุเอามาฟัน

อันเบอร์เริ่มเลยอะปกติเอาไว้สับหมูใช่ไหม

อยู่ที่เขียงหมูเขียงเนื้อเนี่ยนี่เอามาฟันหัวคนฮะ

กั้งลงพื้นที่ไปก็ยังมีหยดเลือดกระจายอยู่บนพื้นปูนทั้งหน้าบ้านในบ้านของคนเจ็บนะฮะ
เจอคนเจ็บก็เลยถามหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่า
ผมเพิ่งกลับมาถึงบ้านเองไปหาหมอมาโดนเย็บไปหลายแผลเลยครับ
สภาพล่าสุดเห็นไหมฮะ
แปะผ้าก๊อสเต็มตัวเลยไล่มาตั้งแต่หัว
ศอกสองข้างข้อมือตรงจุดนี้นะฮะ
แล้วก็ตามลำตัวอีกหลายแผลด้วย
เหตุการณ์เมื่อคืนนี้เขาบอกว่าเขานั่งเล่นอยู่ท้ายรถกระบะที่จอดไว้หน้าบ้านเช่า
แล้วจู่มีผู้ชายสามคนขับกระบะเข้ามาจำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไรสีอะไรจำไม่ได้
แต่ที่จำได้คือหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นผัวเก่าของเมียเขา
ผู้ชายสามคนนั้นลงมาโวยวายแล้วก็เข้ามาทำร้ายร่างกาย
มีคนใช้มีดฟันเข้ามาจนเขาเนี่ยซุดลงไปกองกับพื้น
เขาบอกว่าคิดอย่างเดียวเลยตอนนั้นเนี่ยเฮ้ยฉันโดนฟันแล้วโดนอีกไม่ได้
งั้นตายแน่เลยยกแขนขวาขึ้นมาเพื่อป้องกันฟันฉับลงมาเข้าที่แขนครับ
กลายเป็นแผลชะกันอีกรอบหนึ่ง เขาบอกว่าตัวเขาชาไปหมดเลย
และสักพักหนึ่งกลุ่มคนก่อเหตุก็พากันหลบหนีไป
ปมเหตุนั้นน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวครับมีปัญหายืดเยื้อกันมาเกือบสามปีแล้ว
เอาจริงเนี่ยตัวเขาเองไม่อยากจะไปรื้อฟื้นนะครับ
ไม่อยากจะฟื้นฝอยหาตะเข็บไม่อยากจะแจ้งความหรอก
แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้ด้วย
ไอ้แฟนเก่ากับ แฟนผมเนี่ย อยู่ด้วยกันบางทีผมอาจจะคิดมากก็ได้ อืม ค่ะที่ ไม่เอา
เรื่องนี้เหรอคะ ไม่เอาดีกว่าทำไมอะ มัน นี่มันพยายามฆ่าเลยนะพี่ อืม ถ้ามันมัน ถ้ามัน ไม่เอาเลย อยากให้มันจบจบไป
หนักกว่านี้ก็ไม่รู้แต่ว่าที่แน่ๆไม่อยากเอาเรื่องเอาความ
อยากให้มันจบไปพี่ก้างก็งงฮะ
เจอขนาดนี้พี่มันมันเหมือนพยายามฆ่าเลยนะเนี่ย
แล้วพี่ก็รู้ว่าเขาเป็นใครไม่ใช่เหรอ
ก็พี่บอกเองว่ามันน่าจะเป็นปัญหาเรื้อรังมาเนี่ย
คนก่อเหตุหนึ่งในนั้นเป็นผัวเก่าของเมีย
เมียของคนเจ็บเห็นว่าหลังเกิดเรื่องหายไปจากพื้นที่แล้วครับ

ทีนี้พี่กั้งได้เจอชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นครับ
ชื่อคุณก้อยบอกว่าเกือบช่วงเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ครับ
เห็นกู้ภัยขับรถเข้ามาจอดหน้าบ้านหลังเกิดเรื่อง
แล้วพยายามเรียกให้คนเจ็บเนี่ย ลงมาออกมาหน้าบ้าน

กู้ภัยต้องร้องบอกว่าคุณก้อยคุณช่วยหน่อยสิ

คนเจ็บก็เลยยอมลงมาเปิดบ้านออกมาหาเจ้าหน้าที่ให้ช่วยทำแผลและส่งตัวไปโรงพยาบาล
เห็นเธอบอกว่าคล้ายๆว่าจะเมาด้วยหรือเปล่า
ส่วนลูกน้องคนเจ็บเนี่ยพยายามเกลี้ยกล่อมช่วยกันกล่อมคนละทางสองทางให้ไปโรงพยาบาล

เธอก็เลยต้องเข้าไปช่วยกล่อมเพิ่ม
ตอนเกิดเหตุเธอไม่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ
รู้แค่ว่าคนเจ็บนั้นเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างมาเช่าบ้านหลังดังกล่าว
อยู่กับลูกน้องอีกสองคนเดือนเดือนกว่าแล้ว
คนที่แจ้งเหตุให้กู้ภัยมาช่วยเนี่ย

แต่พอมาถึงแล้วไม่ยอมออกมาอันนี้ก็งงเหมือนกัน
ตัว เขาเอง เขาเขา
เขารู้สึกตัวหมดเลยเขาไม่เป็นไรเขารู้สึกตัวหมดเลยเขาก็โทรแจ้งเอง
ตอนที่ฟัน ทราบเบื้องต้นมาว่าฟันอยู่ตรงถนนตรงรถสีขาวแล้วเขาก็เข้าไปในบ้าน
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าฟันอยู่ตรงไหนป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีใครเห็นสักคนเลยเงียบจิ๊บเลย
ไม่มีไม่มีแถวนี้เขาจะเงียบตรงทางคนงานทำงานแล้วก็เสร็จแล้วกลับบ้านใครบ้านมัน
แล้วก็ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มีแบบนี้ไม่มีอะไรคนงานเขาทำงานเขาก็เสร็จเขาก็กลับบ้าน
ส่วนทางคดีนั้นอย่างที่นายไพโรธบอกกับพี่กั้งแหละครับว่าไม่ต้องการแจ้งความแล้วก็ไม่อยากให้รายละเอียดใดๆเพิ่ม
นอกจากบอกว่ากลุ่มคนที่ทำร้ายหนึ่งในนั้นเป็นผัวเก่าของเมียเขา
นี่ถามว่าความสัมพันธ์เอายังไงต่อเนี่ย นายไพโรธมีเมีย
ผัวเก่าของเมียมาระรานนายไพโรธเลือดตกยางออกรอบนี้ เขาบอกว่า
จากนี้ไปก็คงเซ็นใบหย่ากับเมียแล้ว สิ้นสุดทางรักเพียงเท่านี้แหละ อืม
มีลูกสองขวบด้วยครับ เดี๋ยวจะพาลูกเนี่ยไปฝากพี่สาวเลี้ยงที่กาญ โอ้ย
จนบุรี ส่วนความสัมพันธ์ฉันผัวเมียก็จบสิ้นเพียงเท่านี้ฮะ ค่ะ
รุ่นใหญ่มีปัญหาความรักไล่ฟันกันรุ่นเล็กไล่